ดูเรื่องนี้เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนไปเล่า

คุณก๊อฟคุณเชอรี่มันเหมือนมันมีความเห็นแตกต่างกันสองฝ่าย
ชาวโซเชียลตอนคุณเห็นคลิปนี้
คลิปแรกปิ๊งแรกคุณจะรู้สึกเห็นใจและสงสาร
แต่พอคลิปมันจบไปปุ๊บ
มันจะมีคนอีกกลุ่มหนึ่งที่บอกว่า
ระวังมิจฉาชีพหรือเปล่า

ไปดูก่อนว่าต้นเหตุของความเห็นใจและความสงสารนี้เพราะอะไรดูค่ะ
ชายเขาจะใช้รถตอนตีสองอะ หนูก็เออถ้าสมมติ อ๋อครับ

หนูก็จะเข้าบ้านยาย ไม่ต้องหาอีกเท่าไหร่เนี่ยเอาจอดตรงนี้

อ๋อเหรอ ใช่หนูจะได้ซื้อนมซื้อ
เติมน้ำมัน เอ๊ะได้ได้.
เท่าไหร่ได้มาเท่าไหร่ หนูได้มาแล้วประมาณสองร้อย
พี่ ใช่ ใครสามร้อยใช่ไหม อะอะให้ให้ห้าร้อยเลย อุ้ยพี่จริงปะเนี่ยโอ้ยขอบคุณมากเลยนะ ขอบคุณมากมาก เลย ให้เป็นให้เป็นค่านมน้อง
เอาอย่างนี้เมื่อกี้ขวัญเปิดประเด็นถามคุณผู้ชมไปแล้ว
เข้าใจแวบแรกคุณรู้สึกสงสารเห็นใจ
เหมือนที่คุณขวัญบอกเห็นแล้วแบบหุ้ยเขาก็เต็งลูกมาขับมอเตอร์ไซค์

หมายต้องได้วันละห้าร้อยเป็นเราเราก็เห็นใจนะ

คุณรู้ไหมว่าชาวเน็ตกลับไปมองอีกมุมหนึ่งกลับกัน

บอกว่าระวังนะอาจเป็นคนที่มาใช้ความสงสารความเห็นใจเราเรียกขอรับเงินเออแต่
แต่ก็จะมีคนอีกกลุ่มนึงว่าถ้าเขาชีวิตลำบากแบบนี้จริง
เป็นแม่แล้วต้องกระเตงลูกน้อยอายุเนี่ยยังไม่ถึงขวบเลย
เอามาแบบนี้กลางค่ำกลางคืนดึกดึกดื่นดื่นตีหนึ่งตีสอง

เขาก็บอกว่าอันนี้ก็น่าเห็นใจจริง
คนใช้ทวิตเตอร์เขาเอาคลิปนี้ไปลงเอาไว้แล้วก็เล่าในลักษณะว่าเขาสะเทือนใจ
เพราะเขาเนี่ยไปเดินอยู่ศรีลมผู้หญิงคนหนึ่งขี่มอไซค์มาแบบนี้
ลักษณะสู้ชีวิตสะพายเป้อุ้มลูกสาวกำลังหลับมาด้วย
เข้ามาใกล้แล้วเอ่ยปากถามเขาว่าพี่พี่นั่งหนูไหม
นั่งรถหนูไหมนั่งวินหนูเถอะเขาเดินเนี่ยจากซอยสองกลับคอนโดปกติเดินแค่สิบนาที
แต่เขาก็เลยแบบตอบไปตอนแรกว่าไม่ดีกว่าครับ
ทีนี้เหมือนกับว่า เห็นผู้หญิงคนนี้พยายามจะไปถามลูกค้าคนอื่นไม่มีใครสนใจ
สุดท้ายเขาก็เลยบอกเขายอมนั่งก็ได้เพราะตอนนั้นเห็นว่ามันตอนตีสองแล้ว
ก็เลยกลับไปเรียกว่าอ่าเดี๋ยวผมนั่งไปก็แล้วกัน
ระหว่างทางพูดคุยสอบถามสาธุสุขดิบกันคุณผู้ชมอย่างที่เห็นในคลิปเลย
เขาก็บอกว่าไม่มีคนดูน้องหญิงสาวคนนี้เล่านะ
จำเป็นต้องพาลูกมาแบบนี้ด้วยแล้วก็เล่าเรื่องราวแบบนั้นแหละค่ะว่า
เธอต้องหาให้ได้อย่างน้อยวันละห้าร้อยบาท
จะได้เป็นค่านมค่าแพมเพิร์ตให้ลูก
ทีนี้พอเจ้าของคลิปหนุ่มคนนี้เขาเห็นเขาฟังแล้ว

พอรู้สึกสะเทือนใจเป็นเราเราก็ให้นะ
เขาก็เลยถามว่าแล้ววันนี้ได้เท่าไหร่
หญิงสาวรายนี้ก็เลยบอกว่าวันนี้ได้สองร้อย
ที่สำคัญรถเนี่ยไปยืมนะ
ยืมน้องชายมาด้วยซ้ำน้องหรือพี่เนี่ยดิฉันไม่แน่ใจ
แต่ว่ายืมคนในครอบครัวมาแล้วบอกว่าเดี๋ยวต้องเอารถกลับไปคืนด้วย
ทีนี้ก็เลยบอกว่าได้มาแค่สองร้อยหนุ่มคนนี้ใจดีค่ะ
ก็เลยควักให้แล้วบอกเอาไปห้าร้อยเลยก็แล้วกันจะได้กลับบ้านนะ

โอ้โหคุณผู้ชมคะอย่างที่บอก
คือชาวเน็ตเขาก็จะมีความคิดเห็นที่แตกต่าง

มันเคยมีเคสลักษณะนี้
และอีกเรื่องหนึ่งขวัญมองอย่างนี้นะ
คือเธอเนี่ยเอาลูกน้อยที่เล็กขนาดนี้มาขี่รถ
ถ้าชีวิตเธอลำบากจริงเธอน่าสงสารมาก
แต่ใดหน่วยงานที่เกี่ยวข้องคงต้องเข้าไปช่วยเหลือ
จะพอมอไหมเรื่องของเด็กสำคัญ
เพราะการที่เอาเด็กเล็กขนาดนี้มา
ในเวลาที่เขาควรจะต้องได้หลับได้นอนเนอะ
ตีหนึ่งตีสองขี่มอเตอร์ไซค์มันอันตราย
แต่ว่าในสิ่งอื่นใดข่าวนี้เราไม่ได้ไม่ได้บอกว่า

แค่ให้มองสองมุมว่าเราก็เป็นห่วง
เป็นห่วงทั้งตัวเธอแล้วก็เป็นห่วงของลูกของเธอด้วย

ถ้าใครไปเห็นแล้วจะให้เงินก็แล้วแต่ศรัทธาคุณผู้ชมแล้วกัน
แต่ว่าอยากให้หน่วยงานไปดูเพราะเกรงว่าเด็กอาจจะไม่ปลอดภัย
เพราะถ้าเธอลำบากจริงก็ควรมีคนเข้าไปช่วยเหลือนะคะ